ส่วนที่ระยองค่ะมันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีกแล้วคนเมาแล้วก็คลุมคลั่ง
เป็นผู้ชายเสพยาไอซ์คลุมคลั่งใส่กางเกงในตัวเดียว
แล้วโอ้โหไปทำลายข้าวของของชาวบ้านคุณผู้ชมดูภาพนะคะ
ทำลายรถของชาวบ้านเอาจักรยานทุ่มใส่รถของคนอื่นอะไรแบบนี้
คนเขาเห็นแล้วโอ้โหกังวลใจว่าฉันจะปลอดภัยไหมเนี่ย
ถ้าฉันอยู่แถวนี้ถ้าฉันขับรถผ่านตรงนี้
เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กันใหญ่เลยนะคะ เมื่อช่วงบ่ายโมงครึ่งค่ะ
ตำรวจสพบ้านฉางจังหวัดระยองได้รับแจ้งจากชาวบ้านเนี่ย
แล้วใส่กางเกงในตัวเดียวเดินไปเดินมาอารวาสแบบนี้

ถนนสายสามสามเจ็ดหกบ้านฉางเยราค่ะ

นี่นะคะคือทำไปเรื่อยรถคันไหนผ่านมาก็ไปทำลายรถเขา
เออนี่เขาอยู่บนถนนเลยนะไม่ใช่ว่าเขาจอดอยู่ข้างทางนะ

เจ้าหน้าที่สพบ้านฉางไปตรวจสอบนะคะแล้วก็ไปชาร์จตัวผู้ชายคนนี้ ครับ
ตอนที่ควบคุมตัวได้ผู้ชายคนนี้ยังพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
วกไปวนมาตะโกนด่าคนนั้นคนนี้
แต่สุดท้ายก็รับสารภาพว่าเสพยาไอซ์นั่นไงแล้วมีพฤติกรรมแบบนี้
ตำรวจควบคุมตัวไปสพบ้านฉางบอกว่าไปเลย
สงบสติอารมณ์ก่อนเลยแล้วก็ตรวจหาสารเสพติด

ทีนี้ค่ะเจ้าของรถที่เขาได้รับความเสียหาย

เธอบอกว่าเธอขับรถกำลังจะกลับเข้าทำงาน

จริงแล้วเขาปั่นจักรยานมาก่อนนะคะ
ใส่กางเกงในตัวเดียวปั่นจักรยานมาแล้วตะโกนด่ารถทุกคันเลยอะ
พอมาถึงรถคันของเธอกระโดดถีบใส่เลยครับ
รถเธอยุบนะคะด้านข้างคือยุบเลยนะคะ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วค่ะ

เมายาคลุ้มคลั่งแล้วก็ทำลายข้าวของคนอื่นเขาเดือดร้อน